หกโมงเช้าวันนี้ถึงคิวของผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ในโครงการมสามสิบสามเรารักกัน ค่ะ
ลงทะเบียนหรือยังหลายคนส่งมาให้ผมดูว่าได้แล้วได้แล้วผ่านแล้ว
แต่รอตรวจสอบสิทธิ์ก่อนเนอะว่าตรงตามเกณฑ์หรือเปล่านะฮะ
ใครที่จะลงคนที่เข้าข่ายตามมาตรการนี้ไม่ต้องรีบ
ยาวยาวไปถึงมีนาคมไม่ต้องรีบเดี๋ยวมันจะล่มนะฮะ ไปดูกันหน่อยครับ
โครงการมสามสิบสามเรารักกันของรัฐบาลให้ลงทะเบียนเอาเงินเยียวยา สี่พัน บาท
เพื่อช่วยเหลือผลกระทบจากเรื่องของโควิดสิบเก้าช่วยค่าคลองชีพต่าง
ก็เป็นคนที่อยู่ในประกันสังคมตามมาตราสามสิบสาม
คาดว่าคนที่จะได้สิทธิ์และรับเงินจากโครงการนี้ประมาณเก้าล้านสองแสนคน
รัฐบาลเตรียมวงเงินไว้ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับ
เงื่อนไขคนที่จะได้ สี่พัน บาทในโครงการนี้
คุณต้องเป็นคนสัญชาติไทย
เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามในระบบประกันสังคม
ณวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย
วันที่คอรมอลเห็นชอบหลังจากนั้นไม่ได้นะครับ
หลังจากวันที่สิบห้าเพิ่งจะเข้าไปไม่ได้ต้องก่อนสิบห้ากุมภาพันธ์นะฮะ
หรือเคยเป็นผู้ประกันตนจนถึงสิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อย
ณวันที่ถูกตัดสิทธิ์จากโครงการก็คือเราชนะ
ถ้าเกิดว่าไม่ถึงเนี่ยถูกตัดสิทธิ์เลยนะครับ
ไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
และไม่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณมีบัตรคนจนอยู่แล้ว

อันนี้แล้วนะต้องแยกกันมันทับซ้อนกันไม่ได้
พี่พี่ผ่านไปทุกข้อแล้วมีอะไรอีก
อันนี้พี่เบิร์ตน่าจะไม่ได้นะ ทำไม
ต้องไม่มีเงินฝากในบัญชีรวมทุกบัญชี

ไม่เข้าข่ายแน่นอน ก๊อฟกับอุ๋ยมองพี่ผิดไปเยอะเลย

แต่เขาใช้ฐานฐานอันนี้ไม่เกินห้าแสนเนี่ยต้อง
ก่อน สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีหกสาม

ก็ยังได้อยู่เหรอคะ ลองลอง

ข้อที่เหลืออาจจะได้แต่ข้อนี้บางคนอาจจะเกินก็อาจจะไม่ได้ไปนะครับ
ย้ำว่าแม้คุณเนี่ยมีคุณสมบัติครบถ้วนได้รับเงินแน่อันนี้นะ
ถ้าไม่ลงทะเบียนคุณก็ไม่ได้เงินนะ
แต่ย้ำแบบนี้ไม่ต้องรีบเดี๋ยวมันล่ม
เพราะโครงการนี้เนี่ยไม่ใช่ใครลงก่อนได้ก่อนไม่ต้องแย่งกัน
มาตรการนี้เขาให้ลงทะเบียนหกโมงเช้าวันนี้เป็นต้นไปถึงเจ็ดมีนาคม
ในเวลาห้าทุ่มลงแต่ละวันแต่ละวันค่อยลงกันไปนะฮะ
แล้วก็เปิดให้คนที่คุณสมบัติไม่ผ่านคุณไปยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ขอตรวจสอบได้นะฮะ
ก็วันที่สิบห้าถึงยี่สิบแปดมีนาคมนะฮะลองดูนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานของกระทรวงแรงงานนะต้องให้เครดิตเขานะที่ทำออกมา
เพราะว่าสำหรับมนุษย์เงินเดือนและมนุษย์ประกันสังคมอย่างเรา
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็ถามแล้วฉันน่ะทำไมฉันฉันไม่ได้อะ
ก็จ่ายประกันสังคมโดนหักทุกเดือนทำไมไม่เยียวยาฉันบ้าง

คือมาตรการออกมากำหนดการแต่ละช่วงว่าจะต้องทบทวนสิทธิ์ต้องลงทะเบียนอะไรค่อนข้างชัดเจน สำหรับโครง อ่า
เขาก็ไล่มาคนที่เดือดร้อนมากสุดก่อนเนอะ
ในกลุ่มนี้ยังพอมีเงินเดือนอยู่บ้างแล้วก็ได้เป็นกลุ่มท้ายไป